รถชนรถมอเตอร์ไซค์บรรทุกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไปดูเรือชนเรือหน่อยเป็นอุบัติเหตุกลางน้ำค่ะ
จะกลับมาที่เกาะสองแล้วปรากฏว่าไปชนเข้ากับเรือบรรทุก
ไม้ปูนเรือไม้บรรทุกปูนซีเมน
เลยมีคนบาดเจ็บสามสิบคนนะคะ
เพราะว่ามันเรือสปีดโบ๊ทมันเร็วแล้วคนก็เยอะไง
แล้วเรือไม้เนี่ยเออเรือไม้มันเบลอเทอร์อะค่ะ

ใกล้ท่าเรือด่านสุรกากรระนองอำเภอเมืองจังหวัดระนอง

เจ้าหน้าที่ระดมกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก่อนเลยนะคะ

ไปที่ท่าเรือของบริษัทแกรนอันดามัน
แล้วก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ
นายบุญชัยสมใจในอำเภอเมืองระนองบอกว่า

เรือที่เกิดอุบัติเหตุเป็นเรือรับส่งพนักงาน
ของบริษัทแกรนอันดามันจากโรงแรมบนเกาะสนจังหวัดเกาะสองของพม่า
กลับมาที่ระนองทีนี้ระหว่างทางก่อนถึงท่าเรือนิดเดียวเองค่ะ
ชนเข้ากับเรือไม้บรรทุกปูนซีเมนที่ออกมาจากท่าเรือฝั่งระนอง
จะไปจังหวัดเกาะสองอะคือเส้นทางเดียวกันอะ
หลังเกิดเหตุเรือบรรทุกปูนก็เร่งเดินทางต่อ

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องติดตามตัวคนขับเรือมาสอบสวนแหละ
อันนี้เรือชนแล้วหนีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็บอกว่าตอนนี้ผู้บาดเจ็บเนี่ยสามสิบคนด้วยกัน
เบื้องต้นคุณหมอตรวจรักษาให้กลับบ้านได้สามคนแล้ว
แต่ยี่สิบเจ็ดคนที่เหลือยังต้องอยู่โรงพยาบาลก่อนค่ะ
เดี๋ยวขอไปตามตัวคนขับเรือบรรทุกเรือไม้บรรทุกปูนก่อน
มันเกิดอะไรกันขึ้นดูจากลักษณะแล้ว
สปีดโบ๊ทไม่น่าเอาด้านข้างวิ่งไปชนคุณหรอก
นั่นสิฮะมันจะเอาข้างเข้าไปยังไงล่ะเนอะ
แล้วคุณเบนหัวออกแล้วไปต่อยังไงไปเลยนะ